คุณสมบัติต้องห้ามในการสมัครสอสอนะครับ
ข้อที่สามของมาตราเก้าสิบแปดเนี่ยคือต้องไม่เป็นเจ้าของ สื่อ
หรือถือหุ้นสื่อมวลชนใดๆ
เคยถูกสั่งให้พ้นตำแหน่งสส อ่า

ไม่ประกาศให้เป็นสส กกตอาจจะสามารถที่จะบอกว่าคุณสมบัติเนี่ย ต้องห้าม
แต่อันนี้ผมเข้าใจว่ากรกตเขามีการประกาศมาแล้ว
มันต้องตกตั้งแต่ตอนรับสมัครหรือก่อนเลือกตั้ง
ถ้าทำอย่างนั้นในกรกตก็เรียกว่า

กกตบอกตอนนี้มันเลยขั้นตอนที่ จะที่จะ ไปไป ดังนั้นเนี่ยผมผมผมผมเชื่อ
ผมเชื่อมั่นว่ากรกตจะประกาศให้เป็นสส
แล้วจะส่งให้สารรัฐมนูล
ซึ่งช่องทางก็คือตามรัฐมนุนมาตรา แปดสิบสอง
ช่องทางเดียวกับที่เคยส่งคุณธนทร
ช่องทางเดียวกับที่ส่งสอสอคนอื่น

นี่คือสิ่งที่จะเห็นผมก็เลยมองว่ามันมีสองเรื่อง
เรื่องแรกก็คือการไปหาเสียงอีหกสิบสาม

อาจจะเกินได้ซ้ำไปดูที่ฝีมือของเขา

จะมีผลทำให้เป็นนายกไม่ได้หรือไม่
ผมคิดว่า ผมเชื่อว่ากรกตประกาศ
รับรองเป็นสอสอแล้วค่อยส่งสาร
ทีนี้มันมีอย่างนี้นะฮะปรากฏว่า
ในการเป็นนายกเนี่ยคือเป็นรัฐมนตรีกับเป็นนายกเนี่ยนะครับ
เขาให้เอามาตราเก้าสิบสามเนี่ยเอามาใช้ด้วย

หมายว่าถ้าถือหุ้นสื่อเป็นเจ้าของสื่อก็เป็นนายกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ อ่า
ทีนี้ปรากฏว่ามันคือคุณสมบัติในตอนเป็นรัฐมนตรี
ถ้าต่อให้เรื่องนี้มีปัญหาอยู่จริงถ้ามีปัญหา

แล้วก็จัดการให้หมดปัญหาไปเลย นะครับ

เมื่อยังไงก็แล้วแต่อย่างไรก็แต่ เราก็ไม่ทราบถึงไหนแล้วนะครับ

ก็หมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นนายกโดยที่ไม่เป็นสอสอได้
เพราะรัฐมนูลฉบับนี้ไม่ได้บอกว่านายกต้องเป็นสอสอ
คือต่อให้ ไปต่อให้ไปถึงศาลแต่เราไม่ทราบว่าศาลจะใช้เวลาแค่ไหนนะครับ

แต่ต่อให้ไม่ได้เป็นสอสอนะครับก็ยังเป็นนายกได้
เพียงแต่ว่า จะเป็นเหตุในการที่สวบางท่าน จะอภิปรายท้วงติงว่าเอ๊ะ
ตามรัฐมนูลเนี่ยเขาให้เลือกจากบุคคลซึ่งไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ
อันนี้เรื่องถือหุ้นสื่อแม้ว่าจะขายไปหมดแล้ว
แต่ว่าตอนสมัครสอสอมันมีตรงนี้อยู่อะไรก็จะมีข้อโต้แย้งได้
แต่ว่าถ้าหากว่าเขาเคลียร์แล้วในทางกฎหมายเนี่ย
ต่อให้สอสอไม่ได้เป็นนะครับ ก็เป็นได้ครับ
คือคืออาจารย์ปริญญากำลังจะบอกเราว่าถ้าในแง่นโยบายเอาไปบอกสวเนี่ย
เชื่อว่ามีสว มีโอกาสได้เป็นนายก ผมใช้คำว่ามีโอกาส
แต่มันจะติดตรงที่ว่าสมมุติมันมีช่วงกักลอยต่อ
กรกตส่งเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาไปให้ศาลช่วยวินิจฉัยตีความพอดี
แล้วถ้าเกิดช่วงนั้นกำลังโหวตนายกพอดีสวอาจจะแบบ
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ถามกกตเก่า ถามกกตเก่า จะโหวตจะโหวตดีไม่ดี ใช่ไหม เอาเอาอย่างนี้ก่อน
นะถ้าเอาไปยื่นให้กับสวนะครับ
มีความชัดเจนคำว่าดีมากก่อนนะ
ในแง่ของความชัดเจนว่าพักร่วมจะทำอะไร
แล้วหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยผมใช้คำว่า
เป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลในอดีตไม่เคยคิดจะทำ
เพราะนั่นถือว่าเป็นความกล้าหารถือเป็นความชัดเจน
ถือว่าเป็นความเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากแต่ในขณะเดียวกันนะครับ
อาจารย์ต้องคิดว่าบางครั้งถ้าเราอยากจะทำอะไรชัดเจนมากเกินไปเนี่ย
จะมีคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยในบางเรื่อง
ยังไงอาจารย์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ความเป็นสวเนี่ยเขาจะมีความเป็นราชการสูง นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การคิดจะเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง
ซึ่งเขาเคยเคยชินมาก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้เอ๊ะมันเปลี่ยนแบบนี้แล้ว

ยกตัวอย่างง่ายเนี่ยอย่างเช่นประเด็นที่ผมยกขึ้นมานะฮะ
ซึ่ง ก็จะเป็นเรื่องซึ่งเดี๋ยวนะครับ
ระบบข้อ งบประมาณแบบฐาน ข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่นะ สิบสี่ครับ อ่าข้อสิบสี่

เพราะอะไรครับเพราะว่ามันคือการมาพินาตั้งแต่เริ่มต้นว่า
ทุกบาทที่ส่วนราชการได้รับเนี่ยเหมาะสมหรือไม่
คือระบบราชการการทำงบประมาณเนี่ยเราเรียกว่าระบบแบบส่วนเพิ่ม
คืออะไรก็ตามที่เคยทำมาในปีก่อนเนี่ยถือว่าไม่แตะต้องแล้ว
ถือว่าตัดสินใจไปแล้วพินาแล้ว
เราจะมาดูส่วนเฉพาะส่วนเพิ่มว่าปีนี้ขออะไรเพิ่มเติมมา
ก็จะพินาเฉพาะส่วนนั้นแล้วก็มาดูเหตุผลเฉพาะส่วนนั้นแค่นั้นเอง
แต่ฐานศูนย์คืออะไรลื้อใหม่เลยครับ
กลับไปดูตั้งแต่บาทแรกเลยว่าคุณใช้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร
ตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่อาจจะอึดอัดกับทางราชการ
เช่นจะต้องมาชี้แจงทุกบาททุกสตางค์เลยนะฮะ
กรมนนะครับมีอัตรากำลังกี่อัตรากำลังถามว่าจำเป็นต้องมีไหม
งบประมาณที่เคยได้มาจำเป็นต้องมีไหมจะลื้อทิ้งใหม่หมดไหมอย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการในการคิดทำนองแบบนี้เนี่ย
ผมใช้คำว่ามันเป็นการท้าทายรัฐราชการ
คำว่าท้าทายรัฐราชการคือรัฐราชการไม่เคยชินกับสิ่งนี้
เรื่องของการกระจายอำนาจไอ้เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าสมมุตินะฮะ
เขาจะรู้สึกไม่ได้เขาจะต้องห่วงไว้อย่างนี้เป็นต้น

ผมยังคิดว่าบางทีเราพูดแบบเบลอนะ

แล้วค่อยเข้าไปนะฮะค่อยเมื่อมีอำนาจแล้วค่อยเข้าไปจัดการ

เหมือนเหมือนกับอย่างนี้อาจารย์เราจะไปยึดเมืองเขานะนะสมมุตินะ
และอาจารย์ก็บอกเลยว่าถ้ายึดได้เมื่อไหร่เนี่ย
จะกุดหัวให้หมดเลย เข้าใจความหมายไหมฮะ

สมมุตินะอาจารย์นะกับการที่ประเทศว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะเข้ามาแล้วผมก็จะปกครองเมืองด้วยความเป็นธรรมต่าง
ปรับปรุงในสิ่งต่างให้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า

คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังรู้สึกว่า
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีไม่เคยทำในการเมืองไทยนะครับ
แต่พึงระมัดระวังว่าบางครั้งมันไม่ได้บวกอย่างเดียว
ในบางเรื่องอาจจะเป็นลบได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง